คุณผู้ชมไลน์ยังคงส่งมาได้ที่หน้าจอนะคะ
แล้วก็เอ๊ะวันนี้คุณมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเหรอ?

คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของ

หนึ่งความสามารถของผู้หญิงที่ทำได้มากกว่าผู้ชาย
ผู้ชายทำไม่ได้นะคุณคือให้ใส่ถุงเท้าไปด้วยแล้วก็เก็บกระเป๋าไปด้วย
อะไรอย่างนี้ผู้ชายทำไม่ได้แต่ผู้หญิงทำได้
แต่ทีนี้มันมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาใช้ทักษะนี้
ผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดไปหมดเลย

ดูซิเขาทำอะไรคุณเห็นไหม

ใส่เสื้อ ใน ใส่ เสื้อในเหรอ

ทำไมถึงไม่จอดรถทำวะ เออกูว่ามึงน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องขึ้นสะพานกัน ทำไมถึงไม่จอด รถ ใส่อะ ว่าง อะไร

เฮ้ยจะทำแบบนี้ไม่ได้อะ
คือทักษะในการทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน

ดูว่าเป็นเยี่ยงและอย่าเอาเป็นอย่างนะคะ

อืม ไม่ได้นะ
ยังไม่หมดแค่นั้นกับเรื่องของผู้หญิงนะฮะ

ที่เป็นเขาเป็นนางแบบอะฮะ
วาบวิวแล้วก็ไปใส่ชุดนักศึกษาถ่ายภาพ
แหกแข้งแหกขาเห็นถึงกางเกงชั้นในเลยครับ

เอาไว้คนไปไล่ลูกเขาเนี่ย

แต่ประเด็นคือใส่ชุดนักศึกษาทำไมก็ไม่ทราบ

นะฮะจริงแล้วภาพที่มันปรากฏในเพจเนี่ย

ไม่ได้มีการเบอร์หน้าไม่ได้มีการเบอร์ข้างล่าง

เอาไปดูกันหน่อยภาพที่เขาอ้างตัวว่าเป็นนักศึกษาเนี่ย
เขาอ้างว่าเป็นนักศึกษาจากสถาบันแห่งหนึ่ง

เห็นถึงกางเกงชั้นในก็ถูกนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ชื่อดังเลยนะในเพจมียอดติดตามเกือบหนึ่งแสนคน
โดยเพจนี้อ้างว่าเป็นการรับจ้างถ่ายภาพ
เพื่อทำเป็นโปรไฟล์ให้กับนักศึกษาผู้หญิง
แต่ภาพทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันล่อแหลมเกินไป

ภาพก็จงใจถ่ายให้เน้นไปเห็นถึงของสงวนของผู้หญิง
คุณเดี๋ยวนะโปรไฟล์นักศึกษาผู้หญิง
เอาไปทำอะไรคะสมัครงานคงไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นั่นแหละฮะตามนั้นเลย

ผิดกฎหมายครับเห็นใบหน้าชัดเจนและใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ด้วย
มันก็เสียชื่อเสียงของสถาบันด้วย
เพราะเห็นกระดุมเห็นเข็มขัดด้วยฮะ

ต่อมาก็มีชาวเน็ตเข้าไปตำหนิเพจนี้ค่อนข้างเยอะนะ
ก็คือปิดเพจไป ทำให้คนทั่วไปไม่สามารถจะเข้าไปดูภาพต่างๆที่เขาโพสต์เอาไว้ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นการตำหนิไปแหละนะครับมันก็ไม่เหมาะ ไม่สมควรแหละมันเป็นเรื่อง ของอนาจาร มากกว่า นะครับ อืม อันนี้คืออนาจาร ล้วน ๆอืม อืม ค่ะ อืมคือมัน ต้องแยก จริงๆนะศิลปะกับอนาจารเนี่ย มัน่ ใกล้กันนิดเดียวนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ดิฉันอ่านข่าวมาที่เราอ่านอ่านกันมาไปทางอนาจาร ใช